เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหิวต้องไปเข้าครัวทำอาหาร
หนุ่มหล่อมากความสามารถคนนี้เขาจะโชว์ในการทำอาหารครับ
เราจะมาทำข้าวผัดในหม้อหุงข้าวนะจ๊ะ ผัดกระเทียมให้หอม

อ๋อ ทิชชู่ลงไปแล้ว

ก็ อืม

ไม่แน่ใจค่ะว่าที่ทำออกมาเป็นอาหารไหมคะ
อาหารที่มันทานได้หรือเปล่า

นี่อาจจะหุงข้าว

เออก็ ไม่รู้ละ แต่แต่นี่ดูดูดูอะไรอะ หรือข้าวผัดเหรอ

เดี๋ยวหมูสีเขียวมันมายังไงเป็นหมูชาเขียวเหรอ

อาจจะหมูชาเขียวถ้าไม่หมูชาเขียว
คุณก็เป็นหมูมีลาแหละค่ะคุณ ค่ะ คือใกล้แล้วอะ ใกล้ต้องโยนทิ้งแล้ว เอ๊ะหมูเขียวๆของเขามีจุดดำๆเนี่ยแสดง

ไม่อันนั้นลาของจริงคุณคิดว่าเป็นหมูหมักพริกไทยดำเหรอ

สนุกเท่านั้นนะคนนี้เขาเป็นสายฮาเป็นรอปภสายฮาดังมากในติ๊กต๊อกครับ
เขาชอบทำอะไรสนุกในยามว่าง เอ้าก็ใช้เวลาไหนอะ ค่ะ
ก็ใช้เวลาว่างแล้วเขาเป็นอะไร ก็ยามว่าง เป็นยาม
ใช้เวลายามว่างทำ ใช่ยามว่างก็จะทำจะทำคลิปลง ติ๊กต็อก ตลอดเลย
อยากขึ้นคำเตือนให้เขาจังเลยค่ะว่า
ถ้าเขายามว่างมากเดี๋ยวเขาจะว่างจากยามนะคะคุณ
ก็เอาเวลาพักเที่ยงอะไรแบบนี้แหละเออนี่ดูดิเขามีหลายคลิปนะ
คือต้องบอกว่าคุณพี่เขาอยู่คนเดียวเขาเหงา ใช่ไหม ก็เป็นไปได้
ดูรู้ว่าเขาเหงามากด้วยอะดูสิ พี่ช่วยดูรถที่กำลังผ่านเข้าออกป้อมด้วยนะคะ
มัวแต่กล้องอย่างเดียว มันเป็นที่มาของยามว่าง
และยามเหงา รวมอยู่ในตัวพี่คนนี้ ค่ะ ถ้าเหงา ค่ะ
เป็นกำลังใจและจะตามไปดูใน ติ๊กต็อก อีกนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้
ต้องยอมรับว่าโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้ก็มีอิทธิพลกันเยอะมากแต่เด็ก